ถามคุณดอมหน่อยดีกว่าถ้าเกิดอยู่คุณกลับบ้านไป
แล้วมาเจอผู้หญิงอยู่ในบ้านคุณนะ

มาหาใครครับรู้จักใครหรือเปล่าในบ้าน
นี่ไงนี่เขาก็ถามเหมือนกัน

เขามาบ้านผู้ชายคนนี้ทำไม
แต่ที่แน่ผู้ชายเขาไม่รู้จักผู้หญิงคนนี้เลยค่ะ
อยู่ดีๆมีมามีผู้หญิงมาหาถึงที่เลย ชื่ออะไรครับ เล็ก ให้พี่ไปส่งที่ไหนไหม ตัวนี้มานานแล้วเหรอ นานแล้วค่ะตั้งแต่บ่ายสาม ไหนบ้านอยู่ไหนจะได้เขาไปไอไปส่ง รถตุ๊กๆไหมเดี๋ยวเรียกให้

โอ้โห ผู้หญิงคนนี้ค่ะ ชื่อเล็ก ครับ
แล้วเธอมาอยู่ที่บ้านของผู้ชายคนนี้ทำไมอะ
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นในหมู่บ้านเอื้ออาทรนะคะ

ผู้หญิงคนนี้เอาจริงคุณผู้ชมหน้าตาดีนะ

ไปยืนอยู่ที่หน้าบ้านของพี่ประกอบเกียรติปั้นลาบ
แล้วตัวพี่ประกอบเกียรติเองก็งงอะ
ใครอะเนี่ยยังพูดติดตลกอยู่เลย

คือพยายามคุยกับเธอนะ
ว่าเธอเป็นใครมาจากไหนบ้านอยู่ไหน
เมื่อกี้ถามไปว่าชื่ออะไรเธอก็บอกว่าชื่อเล็ก

บอกว่า เมื่อวานนี้ผม ไปทำธุระข้างนอกใช่ไหมเล็ก ให้พี่ไปส่งที่ไหนไหม
แล้วเพื่อนบ้านโทรศัพท์มาบอกว่าเนี่ย

แล้วรดน้ำ ต้นไม้จิบชาเปลี่ยนรองเท้านี่นี่เจ้าของอยู่นี่เนี

เพื่อนบ้านยังคิดอยู่เลยว่าคงญาติพี่ประกอบเกียรติมาหามั้ง
ตัวพี่ประกอบเกียรติพอเพื่อนบ้านโทรมาบอกแบบนี้ใช่ไหม
รีบกลับบ้านไปเลยเจอผู้หญิงคนนี้อยู่ค่ะ
แล้วอย่างหนึ่งที่พี่ประกอบเกียรติเขาฟัง

มีใบสั่งแล้วก็ลายแทงมาจากจาคอป

บ้านหลังไหนอะก็บ้านหลังที่มีต้นไม้แบบนี้

มีรองเท้าสไปเดอร์แมนวางอยู่ด้วย

เป็นรองเท้าแตะแต่โอ้โหคีบเลยอะ

เกลี้ยกล่อมยังไงเอาลองฟังพี่ประกอบเกียรติดูค่ะ
เขามาตามลายแทง มาตามลายแทง

แฟนเขาผู้ชายชื่อจาคอป

เขาบอกว่ามีต้นไม้อย่างนี้บ้านหลังนี้

ตามอะไรนะตามลายแทงลายสั่ง

เป็นเรื่องเป็นราวมาเลยนะ เป็นเรื่องเลย

สุดท้ายค่ะถามว่าทำยังไงล่ะ

ตำรวจบอกว่าผู้หญิงคนนี้มีอาการทางจิต

เคยพาไปส่งที่บ้านแล้ว สามสี่ รอบอะค่ะ
พี่ประกอบเกียรติก็ยังพูดทิ้งท้ายนะ
ไม่เคยเจอเรื่องแบบนี้มาก่อนเลยในชีวิตคิดว่าจะได้เมียใหม่ซะแล้ว
แต่เอาจริงนะคุณผู้ชมคือถ้าเกิดว่าเป็นคนที่แบบเป็นผู้ชายที่คิดไม่ดีอะ
อาจจะเกิดเหตุการณ์อะไรไม่ดีก็ได้แต่นี่ไงพี่เขาโทรแจ้งตำรวจ
ให้ตำรวจมาพาตัวไปส่งนะครับ